ก็ยังไม่จบซะทีเดียวนะฮะเรื่องของคดีหวยอลละเวงสามสิบ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับอดีตผู้การ
นะครับในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ผลตำรวจโทษธิติราช หนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยความคืบหน้าคดีสลากกินแบ่งรัฐบาลมูลค่าหนึ่งอ่า
มูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับเนื่องจากว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรีนั้นบอกว่าได้มีการเรียกพลตำรวจตรี
พลตำรวจตรีสุทธิพงศ์พิกุลอดีตผู้บังคับการ
จังหวัดกาญจนบุรี หลังพบว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนสำนวน ยืนยันว่าจะต้องรวบรวมหลักฐานในคดีแรก คือสลากหายให้ได้ซะก่อนนะฮะจึงจะสามารถดำเนินการกับพลตำรวจตรีสุทธิได้ ส่วนจะแจ้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่นั้นก็อยู่ระหว่างการสอบสวน ส่วนเรื่องของการออกหมายจับผู้ต้องหา
คดีนี้เพิ่มเติมตำรวจบอกว่าก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ตำรวจแบ่งออกเป็นกลุ่มด้วยกันเนี่ยนะคะสามกลุ่มค่ะ
คือกลุ่มแรกตามกราฟิกหน้าจอเลย
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ออกหมายจับแล้วสองคน
คือครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุ
ที่เชื่อว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของ
แล้วก็กลุ่มที่สามคือกลุ่มกองเชียร์
ที่แสดงความคิดเห็นนั่นเองเนี่ยนะคะ
วันจันทร์ที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาตำรวจได้เรียก
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลท่านนี้แหละ
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

เพื่อสอบถามบางประเด็นที่เป็นข้อสงสัย
ยืนยันว่าไม่มีการเจรจาต่อรองเรื่องของคดีความ
ซึ่งพลตำรวจตรีสุทธิย่อมรู้ดีว่า
ไม่สามารถเจรจาต่อรองในเรื่องคดีนี้ได้แน่นอนค่ะ
ชาวเน็ตแล้วก็สังคมจับจ้องเลยนะคดีนี้นะ

ทางด้านของพลตำรวจตรีกระมวลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉย

เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
เชื่อว่าจะสามารถใช้ดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิได้
หลังพบว่ามีการสั่งให้เปลี่ยนแปลง
สาระสำคัญในคดีเช่นสถานที่ที่เกิดเหตุวันเกิดเหตุ

ขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องลงบันทึกประจำวัน
รับเป็นเลขคดีและเรียกพลตำรวจตรีสุทธิ
มาสอบประคำรวมทั้งแจ้งข้อกล่าวหา

และปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
พิจารณาชี้มูลความผิดโดยเร็วที่สุด
และปปชก็จะใช้เวลาประมาณสามสิบวัน
ก่อนชี้มูลความผิดมาที่พนักงานสอบสวนครับ
มันเป็นเหตุหนึ่งที่จะต้องร้องทุกข
ก็น่าจะมีเหตุผลที่จะพินาในด้านคดีนะครับ
แต่การพินาคดีคงจะต้องมีการสอบผู้เกี่ยวข้องอีกเป็นพยาน
แล้วก็ต้องเอามารวบรวมแล้วค่อยว่ากันตอนนั้นอีกที
ตอนนี้มีเหตุที่ร้องทุกข์ก็คือต้องพบว่ามันเชื่อว่ามีความผิด

ถ้าวันนี้ผู้บัญชาอนุมัติให้กันเป็นพ
พรุ่งนี้เราจะสอบ คนที่ถูกกันเป็นพยานเป็นพยาน
ถ้าไม่ถูกกันก็อาจจะเป็นผู้ต้องหา
ส่วนพันธุ์ตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาค
และร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ชัยชัชรินกุล

ราชการที่กองบังคับการปราบราม

ก็ได้มอบหมายงานให้ทำตามปกติ

ซึ่งจะทำหนังสือถึงผู้บังคับบัญชา
ในการกันไว้เป็นพยานต่อไปครับ